ไปดูเรื่องราวข่าวแรกที่เราจะพาไปดูเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ

ความเชื่อเกี่ยวกับคนโบราณมันมีหลากหลายรูปแบบคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องราวความเชื่อแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
ความเชื่อที่พูดถึงนั้นคืออะไร

จดบอส
ในสมัยโบราณ คนไทยเราให้ความเคารพนับถือในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ว่ามันมีลางบอกเหตุซ่อนอยู่
รวมไปถึงพฤติกรรมบางอย่างของสัตว์หลายๆชนิด
และนี่ก็คือสัตว์ที่คนไทยเชื่อว่ามันมีอำนาจลี้ลับที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่
ตามความเชื่อมาแต่โบราณ
แมวดำมักถูกโยงเข้ามาในเรื่องลี้ลับโดยเฉพาะคนไทยซึ่งเชื่อว่าถ้าแมวดำเดินข้ามโลงศพจะทำให้วิญญาณกลับมาหลอกหลอนและมีความเฮี้ยน หรือถ้าแมวดำเดินผ่านหน้าก็จะมีลางร้ายเกิดขึ้น
ตุ๊กแก่เชื่อกันว่าถ้าตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน ภายในบ้านหลังนั้น จะมีลางร้ายเกิดขึ้น
คนในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือได้รับอันตรายในชีวิต
และคนโบราณยังเชื่อกันว่า ตุ๊กแก่คือร่างของปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษที่กลับมาเพื่อคอยส่งเสียงร้องเตือนอันตรายให้กับลูกหลานในบ้าน
นกแสก หนึ่งในนกโบราณที่คนในสมัยก่อนจะเรียกว่า นกผี เป็นนกที่หายากและเชื่อกันว่า หากเห็นนกแสกบินไปเกาะหลังคาบ้าน
ที่มีคนเจ็บป่วยอาศัยอยู่และส่งเสียงร้องออกมา คนป่วยในบ้านหลังนั้นจะถึงแก่ความตาย
เสือขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์นักล่าที่น่ากลัวที่สุดแห่งผืนป่า แต่ความน่ากลัวของเสือนั้นยิ่งเพิ่มมากขึ้นเมื่อถูกนำมารวมกับความเชื่อในเรื่องของเสือสมิง
พูดผีปีศาจที่ถูกสาปและสามารถกลายร่างเป็นเสือได้ เสือสมิงมักจะคอยหลอกล่อนักเดินทางและคนที่เข้าป่าหรือบางพื้นที่ก็จะมีความเชื่อว่าเสือสมิงจะแปลงตัวเป็นผู้หญิงสาวสวยเพื่อมาคอยหลอกล่อชายหนุ่ม จนสุดท้ายคนคนนั้นก็จะกลายเป็นเหยื่อที่ถูกเสือสมิงจับกิน
งู เป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่คนไทยเชื่อกันว่า เป็นสัตว์ที่ปีศาจจำแลงมาล่อลวงมนุษย์ บ้างก็เชื่อกันว่าเป็นสัตว์ที่มีความอาฆาตแค้น และจะคอยตามแก้แค้นคนที่มาทำร้ายมัน
ดังเช่น สาวชาวเมียนมา ที่มีอาการแปลกๆคล้ายกับถูกวิญญาณงูเข้าสิงร่าง
ซึ่งชาวบ้านในละแวกนั้นเชื่อกันว่าสาเหตุที่หญิงสาวคนนี้มีอาการแปลกๆเกิดจากการที่สามีของเธอ ได้ลงมือฆ่างูสิงตัวหนึ่ง
ด้านสามีจึงต้องมากราบไหว้ขอขมา และสัญญาว่า จะทำบุญกรวดน้ำไปให้
หลังจากนั้นไม่นาน อาการของหญิงสาวคนนี้ก็กลับกลายเป็นปกติดังเดิม
และนี่ก็คือเรื่องราวความเชื่อของสัตว์ต่างๆที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
กับพลังอำนาจความเล่นลับที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้
แล้วคุณล่ะมีความเชื่อกับสัตว์ประเภทไหนบ้าง
นี่แหละค่ะมันเป็นเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับสัตว์อาถรรพ์
หรือว่าสัตว์ที่หลายคนเขาให้ความสนใจว่ามันมีตำนาน
มีเรื่องราวลี้ลับเกิดขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมค่ะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่สัตว์ก็คือสัตว์ทุกชีวิตมีค่าเพราะฉะนั้นอย่าทำร้ายกันนะ
เอามาดูกันนะคุณผู้ชมบางทีเนี่ยบางอย่างเราไม่เคยเจอไม่เคยเห็นด้วยเหมือนกันนะคะ